เรื่องนี้นี่มีผู้หญิงคนหนึ่งมาร้องสื่อนะ
บอกว่าตัวเธอกับสามีเนี่ยชวนกันไปสมัครเรียนอยู่ที่วิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ทีนี้ระหว่างทางที่จะไปสมัครเรียนเนี่ย
โดนเนี่ยเห็นไหมคะเป็นวัยรุ่นของสถาบันนี้
คือเขาเป็นสถาบันดังที่แปดริ้วมากันแบบ เจ็ดแปด คนเลยนะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มามาประกบข้างชักมีดออกมาขู่

นี่เป็นบาดแผลจากการถูกทำร้ายร่างกาย
นี่ขณะฝ่ายหญิงตะโกนร้องขอชีวิตแล้วนะ
ยังโดนรุมยังโดนเตะเข้าที่ลำตัวจนเป็นแผลแบบนี้
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงค่ำ
เมื่อวานเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ไปที่ ไปที่ตรงจุดที่ได้รับการร้องเรียน

ก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ รวมถึงสามีเธอ
โดนกลุ่มวัยรุ่นวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่อดังของฉะเชิงเซา
มาไล่ฟันจนตัวเธอร้องขอชีวิตอย่าทำฉันเลยอย่าทำฉันเลย

แต่สุดท้ายพยายามหนีแล้วปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ล้ม
ก็เลยโดนกลุ่มวัยรุ่นเจ็ดคนลงมาทำร้ายลงมาเตะลงมากระทืบ

ทีนี้เธอก็เลยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภบางคล้า
ตัวเธอบอกว่าเธอเพิ่งคลอดลูกมานะคลอดได้ไม่นาน
ก็เลยชวนสามีวัยสิบหกปีชื่อนายปริวัติผลหารไปสมัครเรียน
ขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีน้ำเงินไปค่ะสามีซ้อนท้าย
เธอเป็นคนขี่ขี่ออกมาจากบ้านพัก
ทีนี้ พอไปถึงที่วิทยาลัยเทคโนโลยีอาเซียนไทยบ้านโพ
ตอนนั้นเนี่ยกำลังจะมุ่งหน้าไปที่วิทยาลัย
ขี่มาตามเส้นถนนสามศูนย์สี่ระหว่างปั๊มปตท.
ในพื้นที่ตำบลเสม็ดเหนืออำเภอบางคล้า
เห็นแล้วมีกลุ่มวัยรุ่นมากันเจ็ดคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังมาค่ะ
แล้ววัยรุ่นเนี่ยสวมหมวกกันน็อกแต่งกายเป็นเสื้อช็อปอะ
ของมหาวิทยาลัยนั้นมาประกบด้านข้าง
แล้วก็ตะโกนด่าเธอกับสามี
หลังจากนั้นคนซ้อนท้ายเนี่ยหมายถึงฝั่งกลุ่มวัยรุ่นนะ
เอามีดออกมาจากเสื้อคลุมจะมาไล่ฟัน
ตัวเธอตกใจค่ะเปิดหมวกกันน็อกไปแล้วก็ร้องขอชีวิตเลย
อย่าทำอะไรหนูเลยอย่าทำอะไรหนูเลย
ด้วยความกลัวเนี่ยเธอก็ขี่รถหนีหนีไปเรื่อย
พอเลี้ยวรถไปกลุ่มวัยรุ่นที่เขามากันเจ็ดคน
เบียดมอเตอร์ไซค์เธอจนล้มแล้ววัยรุ่นไม่รอช้าค่ะ
รุมกระทืบรุมเตะเธอทันที
เห็นไงว่าภรรยาถูกทำร้ายร่างกายก็วิ่งเข้ามาช่วย
แต่กลุ่มวัยรุ่นสองคนฝั่งเจ็ดคนเนี่ยนะ
มีสองคนมาล็อกตัวสามีเอาไว้แล้วถือมีดขู่ด้วย
ห้ามเข้าไปช่วยนะ กลุ่มวัยรุ่นเขาก็ขี่รถหลบหนีไป
ในเจ็ดคนนั้นเขาตะโกนหลังจากขึ้นรถมาแล้วนะ
บอกว่าผมขอโทษอ้าวทำไปแล้วยำไปเรียบร้อยแล้ว
ขอโทษแล้วก็ขี่หนีไปทางตัวเมือง
ฉะเชิงเซาเธอเนี่ยบอกว่าน่วมไปทั้งตัวเลย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะข้อศอกหัวเข่า
เป็นแผลแบบนี้ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเพราะอะไรกลุ่มวัยรุ่นมาทำร้ายเธอ
ทั้งที่ไม่ได้รู้จักกันซะหน่อยมันอาจจะเกิดความเข้าใจผิดหรือเปล่า
คิดว่าเธอเป็นผู้ชายหรือเปล่าแต่งตัวเหมือนเด็กช่างหรือเปล่า
แต่นี่ขนาดเธอเปิดหมวกกันน็อกแล้วก็บอกไปแล้วนะว่าอย่าทำอะไรหนูเลย
ซึ่งความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อเช้านี้ตัวฝั่งคนเจ็บเนี่ยนะคะ
พร้อมกับคุณแม่ก็เดินทางไปให้ปากคำกับทางพนักงานสอบสวนที่สพบางคล้า
พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมีคลิปด้วยนะคะ
คลิปตอนที่ฝั่งนั้นเขาขี่รถตามมาไล่ล่าให้กับตำรวจได้ดูด้วย
เดี๋ยวจะเปิดคลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูจังหวะนั้นด้วยค่ะ
ยายามตามเด็กหลาย ขี่รถมาพวกเด็ก ไล่ฟันคนอื่น เดี๋ยวนะ จะแจ้งความ
ตามจับ เด็กสารเลว เนี่ยเดี๋ยวดูทะเบียน จะเอาทะเบียนไว้แจ้งความนะคะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะเป็นคลิปหลักฐานเลยตอนที่ขี่ตามมาเนี่ยนะคะจะมาทำร้าย
เรื่องนี้เนี่ยผู้กำกับสพบังคล้าได้ดูคลิปแล้ว
แล้วก็สั่งให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเนี่ยไปตามหาตัวแก๊งวัยรุ่นกลุ่มนี้เจ็ดคนน่ะ
ดูหลักฐานต่างไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
คือรวบรวมข้อมูลหลักฐานมาทั้งหมด
เพื่อที่จะได้ติดตามจับตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งเจ็ดคนนี้
มาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างรวดเร็วนะคะ